เมื่อวานนี้นะคะรัฐบาลได้มีการแถลงผลงานในช่วงสองปีที่ผ่านมา
ภาพรวมบอกว่าก็ดีขึ้นในทุกด้านนะคะ
ที่รัฐบาลแถลงไว้แล้วก็หลักที่เห็นได้ชัด
ก็คือเรื่องของความแตกแยกของคนในสังคม

เรื่องของการแก้ปัญหาการทุจริตคอรัปชัน
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของการแถลงของท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ค่ะ
วันนี้ที่น่ายินดีก็คือผมได้เห็นรอยยิ้มกลับคืนสู่ใบหน้าของคนไทย
ที่เราเคยได้รับสมรรถนามว่าสยามเมืองยิ้มอะนะ
แต่สิ่งเหล่านี้มันมันยิ้มฝืดมาหลายปีแล้วเกือบสิบปีมาแล้วนะครับ

ในส่วนของวันนี้สิ่งที่ผมต้องการก็คือการหากันให้เจอ
อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าสิบปีที่ผ่านมานั้นสถานการณ์ไม่ค่อยสงบสุข

เศรษฐกิจไม่รับการไปรูปทั้งระบบ
เกิดความเหลื่อมล้ำไม่เป็นธรรมในสังคม

ในการแก้ไขปัญหาจัดทำกฎหมายปรับโครงสร้างสร้างความใจ
เราดูมีการบิดเบือนนะเราก็จะไปขยายให้เขา
มันทำให้ไม่ใช่ในประเทศอย่างเดียววุ่นวายมันไปต่างประเทศด้วย
หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ เว็บไซต์ทุกอันมันไปต่างประเทศหมด
แล้วถ้าเขียนไม่ดีขึ้นมาไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
ถ้าตรงผมไม่ว่าแต่ถ้าไม่ตรงทำลายประเทศของท่านเอง
โดยการอ้างประชาธิปไตยสิทธิประชนแล้วมันที่ผ่ามาเป็นยังไงล่ะ
มีทุกอย่างให้ทุกอย่างแล้วเป็นยังไงบ้านเมือง
ผู้บริหารราชการแผ่นดินทำยังไง
ก็ขอเวลาแค่เปลี่ยนผ่านเพื่อประเทศไทยต่างชาติก็ต้องเข้าใจ
ซึ่งการแถลงผลงานช่วงเช้าวานนี้ใช้เวลากว่า ห้า ชั่วโมงค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำว่าการทำงานของรัฐบาลในช่วงสองปีที่ผ่านมา

โดยเฉพาะด้านความมั่นคงของประเทศ
ที่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อันดับที่ ยี่สิบห้า จากอันดับที่ ห้าสิบแปด นะคะสถานการณ์คอร์รัป
ให้ลดน้อยลงได้รวมถึงสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนใต้
เน้นการพูดคุยเพื่อแสดงความจริงใจ
ใช้การแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีนะคะ
คือจริงแล้วกำหนดการในการแถลงผลงาน
ก็บอกว่าจะเสร็จตั้งแต่เที่ยงไปมา
ผู้สื่อข่าวรายงานว่านู่นเลยไปถึงบ่ายสองนะ

ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีทั้งหกคน
ก็ชี้แจงผลงานแต่ละด้านนะคะคนละสามสิบนาที
นำโดยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้

แล้วก็สามารถสืบสวนคดีวางระเบิด
ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
โดยผู้ทำความผิดเป็นคนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับการขยายพื้นที่
ของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ทีนี้มาดูรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจกันบ้างค่ะ
นายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์ก็ชี้แจงแบบนี้นะคะ
บอกว่าประเทศไทยผ่านพ้นจุดต่ำสุดมาแล้ว
เห็นได้จากอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจ

เติบโตกว่าปีที่ผ่านมาที่ขยายตัวร้อยละ สองจุด
ผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็เดินมาถูกทางแล้วด้วยค่ะ
แม้ว่าที่ผ่านมาเกษตรกรจะได้รับผลกระทบ
จากราคาสินค้าเกษตรที่ตกต่ำ
เพราะปัญหาภัยแรงปัญหาน้ำท่วม
แต่เร็วนี้จะมีมาตรการในการช่วยเหลือ
และเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะ
เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของเงินคล่องตัวมากขึ้น
รัฐบาลจะสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งค่ะ
ก็เป็นบางส่วนของรองนายกรัฐมนตรี
ในการชี้แจงก็หยิบยกมาให้ได้ฟังนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วก็ชี้แจงกันทั้งหกคนเลย
สำหรับรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลในแต่ละด้านค่ะ
ค่ะ แต่คุณผู้ชมคะมีอีกหนึ่งไฮไลท์
หลังจากเสร็จสิ้นการแถลงผลงานของรัฐบาลครบรอบสองปี
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้ร้องเพลง
ก็ร่วมร้องเพลงกับสื่อมวลชนด้วยนะคะ
เพลงมีเพลงอะไรบ้างลองไปฟังดูค่ะ
ให้นั่นมาให้ปะ
ที่เขามาเล่นดนตรีมาร้องเพลงอยู่แล้ว ส่วนคนข้างขวามือถ้า ค่ะ
ธรรมเนียบรัฐบาลก็ร่วมร้องเพลงด้วยก็คลุกคลีกับท่านนาย
ยกคือใกล้ชิดล่ะ ก็ร้องเพลงกันแต่ อืม

ไม่สวยแล้วยัง จะปาก เสีย และยังจะปากเสีย

ท่านนายกถึงกับขั้นทำท่าเอามือตบปากตัวเองนะ

ว่าฉันหรือเปล่าว่าไม่สวยแล้วยังจะปาก

รอบแรกเนี่ยก็ชี้ไปผู้สื่อข่าวมีแอบเลมอง
แต่รอบสองเนี่ยมีท่านนายกก็ตีปากตัวเอง

ไม่สวยเดี๋ยวจะปากเสียก็แซวๆกันขำๆนะคะ
แต่ผู้สื่อข่าวถามท่านนายกด้วยนะคะว่า
เห็นมีการแต่งเพลงเป็นเพลงที่สาม

แล้วบอกเอ๊ะเห็นว่าจะมีอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่สาม

ท่านนายกบอกว่ายังไม่มียังไม่ถึงเวลา
แปลว่าถ้าถึงเวลาน่าจะได้ฟังกันนะคะ
นี่เป็นนายกสายดนตรีนะคะมีอารมณ์สุนทรีตลอดเลย
นี่แปลว่าผลงานคงต้องเป็นที่น่าพอใจจริงนะ

คือมันดีขึ้นทั้งหมดท่านนายกบอกแบบนี้